ก็จะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาจะเป็นใครไม่รู้ล่ะ

ที่จะเข้ามาดูแลบ้านเมืองหรือว่าจะเป็นฝ่ายค้าน
หรือจะฝ่ายรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ต้องจำไว้ให้แม่นนะขณะนี้เลยนะ

อย่าไปทำอะไรให้วุ่นวายจนเกิดจราจน
เพราะพบทบท่านบอกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ครับมีการให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชน
หลังจากเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกอย่างเป็นทางการ
ของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์บิ๊กแดงนะฮะ
ท่านก็พูดคุยหลายเรื่องนะครับย้ำจุดยืนของกองทัพนะครับว่า
จุดยืนของกองทัพสิ่งสำคัญหลักเลยก็คือการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศชาติ
ส่วนเรื่องการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ย
พลเอกอภิรักษ์ ยืนยันว่าการทำงานของกองทัพ
นะครับก็จะสนองนโยบายของรัฐบาลทุกชุด
ไม่ใช่แค่ชุดปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลของคอสช.
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามท่านพลเอกอภิรัตน์
ก็ตามปกติของผู้บัญชาการทหารบกที่มารับตำแหน่งหน้าที่

ว่าเรื่องการปฏิวกปฏิวัติเนี่ยในมุมมองของท่านท่านมองยังไง
พลเอกอภิรัชต์ท่านก็บอกว่าที่ผ่านมาใน อดีตเนี่ย มันก็แตกต่างกันนะการปฏิวัติแต่ละครั้งเหตุผลมันก็ แตกต่าง ที่ไมค์เปิดแล้ว ที่มาพบปะ
กันไป แต่ว่าในสมัยล่าสุดเนี่ยจะเป็นบิ๊กบังพลเอกสนธิหรือว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องความวุ่นวายในบ้านเมือง การจลาจลที่เกิดขึ้นการทำร้ายกันเองของคนในประเทศ

เพราะฉะนั้นในอนาคตจะไม่มีการปฏิวัติ
ถ้าการเมืองไม่เป็นต้นเหตุแห่งการจลาจล ณวันนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ตัดสินใจ บ้านเมืองจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมว่าการตัดสินใจนั้นไม่ได้อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ อยู่ที่ประชาชน ถามว่ากองทัพชนะประชาชนไหม
ทัพไม่มีวันชนะประชาชนนะครับ แต่ประชาชนที่ออกมาสร้างความเดือดร้อนที่ที่เชื่อ
ที่มีการยุให้จุดไฟเผานะครับพูดถึงการนั่นระเบิด
ทำระเบิดทำอะไรก็ตามเนี่ยนั่นน่ะคือท่านแพ้
นั่นคือท่านท่านเป็นประชาชนที่ทำให้ประเทศแพ้
คือผมมั่นใจว่าถ้า การเมืองนะครับไม่เป็นต้นเหตุ
แห่ง การจราจน ผมใช้อย่างนี้แล้ว
กันนะครับ ผมถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีอะไร
บอกว่าประเทศไทยเคยมีปฏิวัติมาเท่าไหร่สิบกว่าครั้ง

คือท่านก็พูดตามหลักการ
แต่ก็คนไม่เห็นด้วยก็มีไง
ถ้าพบทบในอดีตเนี่ยหรือแม้แต่บิ๊กตูเนี่ย
ผมจำได้ช่วงที่แบบโอ้โหท่านเป็นผู้บัญชาการฐานบกเนี่ย
เวลานักข่าวไปถามท่านบอกโอ้ไม่ทำหรอกปฏิวัติเนี่ย

คือไม่ได้ปฏิเสธแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง
ใช่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะทำนะ
แต่มันก็มีช่องว่างของมูลเหตุปัจจัยอยู่
วันนี้ผู้สื่อข่าวโอ้โหถามกันหนักเลยทีนี้นะ
นู่นเลยฮะไปเจอคุณสุเทพเทือกสุบัน
อดีตเลขาธิการกปปศซึ่งตอนนี้
มาเป็นผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย

คุณสุเทพนะฮะหรือว่าลุงกำนันบอกว่า
เชื่อว่าหลังการเลือกตั้งสอสอครั้งนี้
จะไม่มีเหตุวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นอีก
เพราะประชาชนเขาไม่เอาด้วยแล้ว
เรื่องความรุนแรงเรื่องการชุมนุมทางการเมือง

ส่วนที่พลเอกอภิรัตตอบคำถามสื่อมวลชน
ก็ถือว่าเป็นการตอบตามหลักการ

ทีนี้ฝั่งที่มองเห็นแย้งนะคะ
ก็คือทางด้านในจตุรนฉายแสงค่ะ

ก็ย้อนถามท่านผบทบเลยนะคะว่า
ความไม่สงบหรือความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
เกิดจากการสมคบกันของหลายฝ่าย
ซึ่งก็รวมถึงผู้นำกองทัพด้วย
ก็มีส่วนร่วมด้วยใช่หรือไม่

ถ้าคนอื่นหรือว่านักการเมืองเขามีความเห็นบ้าง
ว่าความไม่สงบหรือความวุ่นวายของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากการสมคบกันของหลายฝ่าย
รวมทั้งผู้นำกองทัพก็มีส่วนร่วมด้วย
มีส่วนร่วมส่งเสริมให้เกิดความวุ่นวาย
และไม่ช่วยรัฐบาลในการรักษาความสงบเรียบร้อย
เพื่อที่จะให้ผู้นำกองทัพเองทำการรัฐประหาร
ถ้าผมมีความเห็นอย่างนี้บ้าง
ผบทบจะว่าอย่างไร
ทีนี้ทางด้านของนายวีระสมความคิดนะคะเลขา
ก็บอกว่าอย่ามาอ้างหรือโยนความผิดให้ประชาชน
เพราะการรัฐประหารแต่ละครั้ง
ประชาชนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย
และผู้บัญชาการทหารบกพูดอย่างนี้ต้องการจะสื่ออะไร
เตรียมจะฉีกรัฐธรรมนูลอีกใช่หรือไม่

ไม่ตอบแบบฟันทงชัดไปเลยอะไรแบบนี้
ก็ของอย่างนี้ฮะไม่มีใครตอบได้ ค่ะ

นี่ยังไม่ทันเริ่มต้นของการหาเสียงเลือกตั้งสอสอเลย
เข้มข้นนะคะ ใช่ครับติดตามเราที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละฮะ